เมื่อวานนี้นะคะทนายความของแม่ประนอม
และทนายความของลูกสาวคนโต
ได้เดินทางไปสารจังหวัดตลิ่งชัน
เพื่อไปไกล่เกลี่ยระงับข้อพิพาทที่เกิดขึ้น
สารท่านก็บอกว่าบางประเด็นตกลงกันได้ยุติกันได้
แต่บางประเด็นตกลงกันไม่ได้ยุติกันไม่ได้

กลับมาสารอีกครั้ง สามสิบ พฤษภาคมนี้
เพราะว่าสารท่านบอกว่ามันเป็นเรื่องระหว่างครอบครัว
แม่ลูกไปคุยกันเพิ่มเติมดีกว่าอยากจะให้เรื่องนี้ยุตินะคะ
ซึ่งทางด้านของทนายความทั้งสองฝ่ายเดินทางไปศาล
แต่ว่าตัวแม่ประนอมกับตัวลูกสาวคนโต
ไม่ได้เดินทางไปเอง ส่งตัวแทนไป ค่ะ
ก็คือทนายความนั่นเองนะคะทางทนายความของแม่ประนอม
เขาก็เปิดเผยแบบนี้ค่ะบอกว่าได้มีการไกล่เกลี่ย
กับทนายความของนางสิริพรลูกสาวคนโต
ทิศทางของคดีส่วนใหญ่มีข้อสรุปที่ตรงกันนะคะว่า
จะยุติการฟ้องร้องโดยจะทำสัญญาประนีประนอมต่อกัน
แต่มีบางเรื่องที่มีข้อยุติไม่ตรงกัน ในส่วนที่มีข้อยุติตรงกันก็คือ นางสิริ
คืนให้กับแม่ประนอมและเรื่องเงินเดือนที่ตกลง
อันนี้ตกลงกันได้เรียบร้อยไม่มีปัญหาอะไร
ส่วนสิ่งที่ยังตกลงกันไม่ได้ก็คือการโอนหุ้น หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย หุ้น
ของบริษัทพิบูลชัยน้ำพริกเผาไทยแม่ประนอมจำกัด

รวมถึงการมอบเงินจำนวน ยี่สิบ ล้านบาท
ที่ต้องไปชดใช้หนี้แทนแม่ประนอม
ที่ไปยืมเงินมาเพื่อซื้อที่ดินหนึ่งไร่
ที่ตั้งอยู่บนถนนพุทธมนตรสายสาม
อันนี้เนี่ยยังตกลงกันไม่ได้
สารจังหวัดตลิ่งชันท่านก็เลยบอกว่างั้น
ทนายความทั้งสองฝ่ายไปคุยกันก่อน
ไกล่เกลี่ยกันก่อนหาข้อยุติให้ได้แล้วกลับมา
กลับมาแจ้งผลให้สารรับทราบ
ในวันที่ สามสิบ พฤษภาคม
ไปฟังเสียงทนายความของแม่ประนอมค่ะ
ผมเองก็ในฐานะทนายความก็จะไม่จะไม่กดดันในส่วน
ตัวความจะเอาทรัพย์ตัวไหนเนี่ยผมมองว่าเรื่องครอบครัว
เรื่องทรัพย์ก็ให้คนในครอบครัวคุยกัน
ผม ยินดีที่จะทำในขั้นตอนกฎหมายให้มันสำเร็จนะครับ
ผมเรียนว่าหน้าที่ทนายความเราก็คือทำขั้นตอนกฎหมายมันสำเร็จ
ในส่วนของตัวทรัพย์เราก็ไม่ควรจะไปก้าวก่าย

ดังนั้นก็ต้องติดตามกันต่อนะคะ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้
ว่าทางสองฝ่ายจะไปคุยกันแล้วก็ตกลงกันได้เพิ่มเติมหรือไม่
สรุปก็คือสิ่งที่ยินยอมคืนให้รวมมูลค่าก็กว่า หกสิบ ล้านบาทนะคะ
แต่ส่วนที่ยังตกลงกันไม่ได้ก็คือเรื่องของหุ้น